เดี๋ยวนี้แบรนด์เนี่ยดื่มง่ายนะ

เราจะได้แบบพร้อมรับวันใหม่อย่างสดใสค่ะ

แล้วก็ช่วงเช้าแบบนี้

วันพรุ่งนี้ต่อไปก็เป็นวันเสาร์แล้ว

และเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญก็คือวันศาสตร์จีน

คนละวันนี่เป็นวันศาสตร์จีนคุณผู้ชมครับ
เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยเชื้อสายจีน
รวมไปถึงชาวจีนด้วยนะเอาล่ะ
เพราะฉะนั้นวัตถุดิบสำคัญที่เขาจะใช้ในการไหว้กันเนี่ยก็คือ

ถูกต้องขนมเทียนขนมเข่ง ขนม

ไปดูเจ้าอร่อยคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเป็นเจ้าเก่าแก่ดั้งเดิมเลยทีเดียว
นี่ร้านนี้เขาคึกคักมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่รู้กันดีในจังหวัดสุโขทัยว่าร้านนี้นี่สุดยอด
เจ๊กิมเหลียงร้านขายขนมเข่งขนมเทียนเจ้าเด็ดเจ้าดังของจังหวัดสุโขทัยครับ
ไปพูดคุยกับคุณยายกิมเหลียงสุวรรณชื่นอายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะ
ก็เล่าว่าตอนแรกนะก็ช่วยคุณแม่หัดทำขนมเข่งขนมเทียนมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้ว
จนกระทั่งอายุเข้าประมาณสักอายุ

ก็พอพ้นสิบห้าเข้าสู่ยี่สิบกว่า

ไม่มีเพลงนี้จะบ้าแล้วนี่
ไปเจอกับคนนี้ครับยายกิมเหลียงเขาเล่าให้ฟังแบบนั้น
ย้อนลำลึกในสมัยอดีตนะครับว่าตอนนั้นเนี่ย
สิบกว่าก็ทำขนมเข่งขนมเทียนขายสูตรนี่ก็คือสูตรโบราณนี่แหละครับขายอยู่ที่ตลาดสวรรคโลกโดยเฉพาะ
เทียนนะบอกเลยนะครับว่าต้องเลือกวัตถุดิบอย่างดีมาใส่ขนม
ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวซีกหมูสับ

แป้งข้าวเหนียวนี่ต้องคัดมาอย่างดี
แล้วมีเคล็ดลับในการนึ่งขนมให้สุก

ต้องร้อนสม่ำเสมอ

ห้ามเปิดฝาเด็ดขาดนะครับ

และจะจุดทูบที่จะใช้ไหว้พระสองดอก

ไม่ได้จุดทูปขอพรไหว้จงไหว้เจ้า
แต่ว่าจุดเพื่อจับเวลา

คือใช้เวลาในการจุดทูบหมดสองดอก

สูตรสมัยก่อนโบราณเลยนะ

คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของคุณยายเขา

แล้วก็ช่วงนี้ขายดีมาก

เช่นวันตรุษจีนหรือว่าวันศาสตร์จีนในช่วงสุดสัปดาห์นี้

เขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ๑๐๐บาทนะ

ส่วนขนมเทียนอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ใครที่สนใจนะอยากจะไปลองลิ้มความอร่อยของขนมเทียน
แล้วก็ขนมเข่งสูตรโบราณเจ๊กิมเหลียงเนี่ย
เขาขายอยู่บริเวณถนนหลวงพ่อเจ้าริมน้ำ
ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ถ้าไปไม่ถูกแล้วก็โทรไปสิครับ

ขนมเทียนขนมเข่งเนี่ยนะเป็นถือว่าเป็นขนมมงคลเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ชาวจีนนะคนไทยเองก็นิยมทำใส่บาทแบบนี้
ตอนเด็กดิฉันก็ชอบเอาขนมเทียนข้าวต้มมัดใส่บาทเหมือนกัน
แต่ว่าเจ้าอร่อยแบบนี้ต้องไปลองแล้วล่ะสุโขทัยใช่ไหม

คือสุโขทัยเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เยอะ